คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะแหมเป็นเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนกันแท้
ก็คงเป็นเพื่อนรักกันนั่นแหละถึงได้ไปเที่ยวคาราโอเกะด้วยกัน
ดูดูดูด้านหลังเรา ดาบตำรวจเมาหัวร้อนครัวรัวปืนคว้าปืนรัวยิงรุ่นน้องดับ
อืมสนิทกันอะไม่งั้นมันจะชวนกันไปเที่ยวได้ยังไง
แต่พอเวลามันไปกินอะไรมันกึ่มเนอะมันก็เปลี่ยนไง
มันเปลี่ยนนิสัยคนไงจากปกติมันคุยกันรู้เรื่อง
พอมันเริ่มเมาโอ้มันไม่เข้าหูกันไปหมดทีนี้คุณผู้ชมคะ
มันเลยเกิดเหตุยิงกันนะคะแล้วเดี๋ยวลองไปดูนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
แล้วพยายามช่วยชีวิตคนถูกยิงค่ะ
โอ้โหนี่นะคะคือใครจะไปคิดนะคะการออกมาเที่ยวกันครั้งนี้
กลายเป็นเหตุสลดไปซะอย่างนั้น
กู้ภัยเนี่ยนะคะเขาพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือถูกอาวุธปืนยิงบาดเจ็บ
หัสอยู่ตรงริมฟุตบาทหน้าร้านซักรีดของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ถนนรัฐคำนึงเขตเทศบาลนครยะลา
ตัวคนเจ็บคือจ่าสิบตำรวจจตุรันกุศุมารอายุสามสิบห้าปี
เขาเป็นตำรวจกองกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ บ้านบุดี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดนะคะเข้าที่ไหนบ้าง
ศีรษะแล้วก็ลำตัวหลายนัด
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลาแต่คุณผู้ชมคะ

หลังเกิดเหตุแน่นอนว่าตำรวจต้องตามไล่ล่ามือยิงล่ะค่ะ
ก็ออกติดตามในพื้นที่สุดท้ายจับได้
คนที่จับมาได้และเป็นผู้ก่อเหตุคือดาบตำรวจสนธยาจุมปาจมค่ะ
อายุสี่สิบสี่ปีโอ้ยเป็นตำรวจกองเดียวกันเลย
กองตะเวนชายแดนสี่สิบสี่นั่นแหละ
ขับรถกระบะตอนที่จับได้เขาขับรถกระบะ

ตรงนั้นเขาบอกอยู่แถวห้าแยกบ้านสเตงค่ะอำเภอเมืองยะลา
ตำรวจไปสกัดจับได้แล้วก็ไปเจออาวุธปืนพกสั้นเก้ามม.
เป็นอาวุธประจำกายเขานั่นแหละหนึ่งกระบอก
สอบสวนก็เลยไปรู้มาแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุตชดทั้งสองนายเขาไปเที่ยวร้านคาราโอเกะดื่มกินกันเมาค่ะ
ตอนเมาแล้วก็เลยมีปากเสียงโต้เถียงกันอย่างที่ขวัญบอก
จ่าสิบตำรวจจาตุรันน่ะลุกขึ้นแล้วนะ
คนตายลุกขึ้นก่อนออกไปที่ลานจอดรถ
เพราะอะไรเขาจะไปเอารถแล้วจะกลับบ้าน
ปรากฏดาบตำรวจสนธยาคนก่อเหตุเดินตามมาไม่ยอมค่ะ

สุดท้ายผู้ก่อเหตุเนี่ยดาบตำรวจสนธยาเอาปืนออกมายิงค่ะ
ยิงใส่คนตายจนกระสุนหมดแม็กซ์
แล้วคุณผู้ชมคะเจ้าตัวก็ขับรถกระบะหลบหนีไปเฉยเลย
สุดท้ายก็โดนสกัดจับได้ในที่สุดแล้วค่ะ
แน่นอนตำรวจแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่น
ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

เข้าเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร